ถึงเรื่องนี้บ้างค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้านหงทองที่ซื้อออนไลน์มา
นี่ล่าสุดนะทางฝั่งทนายรัชพลเนี่ย
เข้ากองปราบเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ย ครับ
จะดำเนินคดีกับหกรายชื่อที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ เออ
เอาผิดแน่นอน นี่ค่ะตอนทนายรัชพลศิริสาคร ครับ
มาถึงไปที่กองบังคับการปราบปรามจะร้องทุกข์กล่าวโทษ
ดำเนินคดีกับ หก คนค่ะที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับเรื่อง
รางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้านเนี่ยแหละเอามีใครบ้างอะ
นายเอกนายเอก จำได้ไหมที่โดนจ้าง ห้าพันน่ะ แล้วบอกว่าไม่ได้ถูก อ๋อ เออเออเออ อ๋อ
วันที่หนึ่งจริงคนที่ออกมาเปิดเผยมาบอกกับพี่นวัดน่ะ

บิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มก็มีการโพสต์ว่าถูกตอนแรกใช่ไหมใน ไอจี ครับ
รวมถึงซีโอวีหงทองแล้วก็ร้านเพชรอย่างคุณเพชรพันปี

ใช่รวมถึงแม่ลีน่า

ก็นี่แหละจะโดนข้อหาช่อกงประชาชนแล้วก็เรื่องของพรบคอม

คุยกับทนายรัชพลถามทนายทนายบอกว่า
ขบวนการนี้วางแผนกันตั้งแต่แรกแล้วแหละ
จัดฉากให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ต้องโดนดำเนินคดีเพราะว่าหลอกลวงชาวบ้านไง
เอาเอกสารนะใครไปออกรายการไหนนะ
ไปให้สัมภาษณ์ไปพูดที่ไหน
หรือว่าทั้งหมดใช่เคยไลฟ์เคยอะไรเนี่ย
รวมมาทั้งหมดเลยแล้วมาให้ตำรวจตรวจสอบ
บอกว่าทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเป็นคำสารภาพแล้วนะ

นักข่าวก็เลยแบบเอ๊ะทนายรัชพลคะ
แล้วอย่างแม่ลีน่าเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ด้วย

ทนายรัชพลบอกว่าอ้าวก็ต้องเอาผิดสิ
เพราะว่าลีน่าจังเป็นคนยืนยัน
ว่าเจ้าของร้านเพชรถูกรางวัลที่หนึ่งจริง

ถ้าไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยมีการยืนยันระบุนะครับว่าเจ้าของร้านเพชรเนี่ยครับถูกหวย
ซึ่งผมไม่รู้ว่าคุณลีน่าเขารู้จริงหรือเปล่า
หรือว่ารู้หรือเปล่าว่าเป็นการจัดฉากหรือว่าไม่รู้นะครับ
ถ้าเกิดว่าเขารู้ตั้งแต่แรกเนี่ยว่าเป็นการจัดฉากเนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อถูกดำเนินคดีด้วยนะครับ
อันนี้จริงๆผมไม่อยากดำเนินคดีกับคุณลีน่านะครับแต่ว่ามีชื่อเขาติดอยู่นะครับ
ลงจากมอเตอร์ไซด์นะทนายราชพนธ์อยู่ไหน
เลยลงจากมอเตอร์ไซค์นะทนายรัชพลอยู่ไหนเนี่ยดูสิ
คือคุณลีน่าจังเนี่ยนะคะโทรหาทนายรัชพล
แล้วก็เหมือนกับต่อว่าแหละว่าแบบเออทำแบบนี้ทำไมอะ
คือโทรหาตอนนั้นนักข่าวเลยคือแม่ลีน่าบอกว่าฉันเนี่ยไม่สบายอยู่ฉันจะไปหาหมออยู่เนี่ย
ต้องเปลี่ยนทิศเลยจากไปหาหมอฉันต้องมาแจ้งความก่อน

ก็ไอ้เครียดนั่นแหละโดนเอาไปโยงกับไอ้เรื่องหวยทิพย์หวยทิพย์อะไรนี่แหละเนี่ยฉันเนี่ยนะ
แล้วทีนี้พอรู้ว่าทนายรัชพลมาแจ้งเอาผิดก็เครียดหนักกว่าเดิมค่ะ
ทีนี้ก็เลยบึ่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายมาเนี่ยนะแล้วก็รีบมาเคลียร์ฟังแม่ลีน่านิดนึงแล้วกันค่ะ
ชพล ทำทำไมวะมึงมารังแกผู้หญิงทำไมกูเนี่ยกำลังจะตายกับเป็นอัมพาตอยู่มึงมาแกล้งกูทำไม ทำเพื่อความสะใจของมึงเหรอมันมีประโยชน์อะไร กูกำลังจะไปหาหมอไปฉีดให้เส้นเลือดสมองที่มันตีบมึงก็มาทำอย่างนี้ทำให้กูหาหมอไม่ได้เนี่ยกูต้องมาโรงพัก
เพื่อมาปกป้องศักดิ์ศรีกูเนี่ย
ถ้ามึงจะแจ้งต้องแจ้งจับนักข่าวทั้งประเทศเลย
ก็ลงข่าวบิ๊กเอ็มเหมือนกันหมดกูว่าอ่านข่าวจากนักข่าว โอ้โห นี่ไงบอกว่าจะรอจะรออยู่ที่หน้ากองปราบถ้าเกิดว่าทนายรัชพลไม่มาเนี่ยนะเดี๋ยวจะดำเนินคดีแล้ว
ก็รอรอรอรออยู่อะค่ะ ไม่มา ขอโทษ ไม่มาขอโทษก็เลยยืนยันว่าจะเอาเรื่องเหมือนกันแม่ลี น่า โอ้โหร้อนเลยค่ะคุณ มาไหม ไม่มาอ๋อ เหรอ